ส่วนเรื่องราวของการประเมินทีมชาติไทยนะครับ
ก็มีหลายที่นะครับ
มีการโทรสอบถามไปที่ทางโค้ชเฮงวิทยาลาฮกุลนะครับ
เราก็มีโอกาสที่จะต้องสัมภาษณ์กันสดในรายการนะครับ
ถึงมุมมองในการเตรียมความพร้อมในอนาคต
เป็นอย่างไรผ่านแค่ไหนหรือว่าต้องปรับอะไรเพิ่มบ้างนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวพูดคุยกับโค้ชเฮงเลยนะครับ

ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ

ช่วยพูดถึงผลงานของทีมชาติไทยโดยรวมหน่อยครับ
ภาพรวมในมุมมองของประธานเทคนิค
ครับก็คือเราก็เห็นว่าทีมไทยมีเกมรับที่ดีขึ้นครับผม
การเล่นริมเส้นทั้งเกมลุกเกมรับ
ซึ่งการผ่านะครับพูดง่ายครับ
เพราะเราได้คุยกับเรยวักแล้ว
เขาบอกเลยว่าทีมชาติทั่วโลกมันเหมือนกันหมด
ตอนนี้ก็คือมันไม่มีเวลามาฝึกซ้อมครับผม
เพราะฉะนั้นการฝึกซ้อมเนี่ย
ผู้เล่นจะต้องมีการพัฒนามาจากสโมสรอยู่แล้ว
เอ่อมันก็ยังไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรนะครับ

สิ่งนี้มันต้องต้องให้สโมสร
หรือไม่เราก็เรียกผู้เล่นคนนั้นมาเนี่ย
เพื่อให้เขาพัฒนาตัวเองครับครับผม
อย่างนี้คือตอนที่ประชุมในข่าวผมอ่านเหมือนกัน

หรือส่วนใหญ่เราก็อยากจะให้ทีมชาติชาติทุกชุดเนี่ย
สโมสรเนี่ยปล่อยผู้เล่นมาเล่นให้ความร่วมมือกับทีมชาติด้วย
แล้วก็เป็นการพูดคุยทำความเข้าใจด้วยครับผมครับ

ส่วนใหญ่สโมสรไม่ค่อยปล่อยผู้เล่นมามาเล่นให้กับทีมชาติแล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นชุด สิบหก ปี สิบเก้า ปีหรือ ยี่สิบเอ็ด ปีครับผมครับ ครับ
เอาละครับโค้เฮงครับช่วยพูดถึงการเตรียมทีมต่อจากนี้หน่อยดีกว่า
เราเจอทีมจากแอฟริกาแล้วก็อีกทีมหนึ่งจากยุโรป

เราจะต้องเจอทีมจากตะวันออกกลาง
หรือว่าทีมจากประเทศแถบอารับเนี่ย
จะมีการอุ่นเครื่องกับทีมในประเทศเหล่านี้บ้างไหมฮะ
แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นที่จีนหรือตะวันออกกลาง
เราเรามีโปรแกรมอยู่ครับแม้กระทั่ง
จะปล่อยผู้เล่นเดินทางไปเก็บตัวในยุโรปไหม
อันนี้เราก็ให้ความสำคัญกับสโมสรอยู่แล้วครับผม
แต่การเตรียมทีมเนี่ยแน่นอนเราต้องเตรียมทีมต่อเนื่องอีกแล้ว
อย่างที่บอกคือผู้เล่นการพัฒนาผู้เล่นอยู่มาอยู่กับสโมสร
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องอยากให้สโมสรพัฒนาตรงนี้ด้วยครับ
ครับสไตล์การเล่นในบางจังหวะเราก็เห็นว่านักเตะมีมีใจที่สู้นะครับ
แล้วก็พยายามไล่บอลกดดันทางคู่แข่งอยู่บางช่วงที่ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ

มันใช่หนึ่งในส่วนสำคัญของสไตล์ไทยแลนด์เวย์ที่โค้ชเฮงเคยพูดไหมครับ

อันนี้มันต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ แต่ว่าคงต้อง พัฒนา เริ่มตั้งแต่ในชุดเยาวชนครับ
แต่บางอันที่ผมเห็นทีมชาติชุดใหญ่มีการพัฒนาขึ้นก็คือ
ไม่มีการส่งกลับหลังเหมือนสมัยก่อนหรือส่งบอลออกข้างครับ
ซึ่งเราจะเห็นว่าลูกการส่งทะลุทวงเนี่ยดีขึ้น
แต่อย่างที่บอกก็คือการกดดันและการโต้กลับเนี่ย
มันจะใช้เวลาฝึกแทบไม่ได้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่เราเรียกทีมชาติมาก็

เพราะฉะนั้นการพัฒนาตรงนี้ก็อยู่ที่ตัวผู้เล่นเอง
แล้วก็ที่สโมสรจะช่วยสนับสนุนตรงนี้ครับผมครับ ครับ
แต่โดยรวมแล้วการพัฒนาดีขึ้นมากครับ
อย่างอย่างล่าสุดเนี่ยเราเห็นว่าคู่กลางในแผงหลัง
รวมทั้งเจเนี่ยมีการพัฒนาที่ดีมากๆครับผมครับ ครับ
โอเคแล้วครับถ้าเกิดประธานเทคนิคพอใจแบบนี้นะครับ
เราก็น่าจะมีโอกาสที่ดีในการเตรียมทีมไปในอนาคตต่อเนื่องนะครับ
ขอบคุณโค้ชเฮงมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับโค้ชเฮงครับ

เอาล่ะก็ถือว่าได้รู้ในเรื่องของความเห็นของทางด้านท่านประธานเทคนิคนะครับ
แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องของฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทย
คือหลักเลยนะครับที่ฟังมาเมื่อสักครู่ก็พอใจแหละ
แต่ในเรื่องของการพัฒนาก็ยังต้องมีอยู่เหมือนกัน
เรื่องของการทำเกมลุกแล้วก็กดดันคู่ต่อสู้ให้มากกว่านี้

เตะเองก็มีกำลังใจในการทำงานต่อเนื่อง
เราก็จะมาลุ้นกันนะครับในช่วงปลายปีนี้